ครอบครัวของตาอ้อนวอนหมอปลาให้ช่วย ไปช่วยกันหน่อยเพราะหมอปลาลงพื้นที่ไปช่วยแล้วครับ อืม
เรื่องนี้เนี่ยจริงเราเล่ากันมาหลายช่วงเหมือนกันอย่างเมื่อวานเราก็เล่าไปแล้วแต่วันนั้นเมื่อวานที่เราเล่าไปหมอปลายังไม่ได้ลงพื้นที่
ค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะไปดูช่วงที่หมอปลาลงพื้นที่นะฮะส่วนนี้คือภาพที่เราเนี่ยนำเสนอไปก่อนหน้านี้และครอบครัวของตาอ้อน
ซึ่งตาอ้อนเนี่ยอายุเจ็ดสิบหกนะ เขาได้ ส่งคลิปมาให้ทีมข่าวและขอร้องให้ทีมข่าวของเราช่วยติดต่อหมอปลาให้ เพราะ ว่า
แล้วหมอปลาก็ยังไปที่บ้านพักหลังนี้อันนี้คือนักข่าวของเราคุณตินะฮะ
เราตั้งฉายาให้เขาแล้วนักข่าวสัมภเวสีลงพื้นที่ไปติดตามเรื่องราวที่เกี่ยวกับผี
เขาโอเคคุณติเขาแฮปปี้กับผมผมคุยกับเขาแล้ว
อย่างนี้ละกันฮะที่นี่คือบ้านพักในอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก
ลูกเล่าให้ฟังว่าตาอ้อนเนี่ยนะฮะที่อายุเยอะแล้วเนี่ยจริงแกก็ป่วยเนาะ
แต่สิ่งที่เหมือนกับว่าลูกไม่สบายใจเหมือนมีสัมภเวสีมารังควานตาอ้อน
เพราะว่าตาอ้อนไม่กินข้าวเลย วันกินแต่ข้าวเหนียวสังขยา
โอ้โหแล้วนี่คือภาพที่หมอปลาลงพื้นที่ไป แวบแรกเลย ค่ะ
ยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยโอ้ผมแย่ผมแย่ผมแย่ทันที

น้ำหูน้ำตาไหล นี่จะอ้วกแล้วเนี่ยไหม ขออภัยคุณผู้ชมที่ทานข้าวเช้านะนี่ อ๋อ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ลูกของตาอ้อนมานั่งกันอยู่ตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับ
คือหมอปลาเนี่ยพอได้ทราบถึงข้อมูลเบื้องต้น
แล้วเมื่อเช็คจากสภาพบ้านรวมไปถึงสภาพของตาอ้อนด้วยนะ
หมอปลาบอกว่าเดี๋ยวทำพิธีให้
ปลดปล่อยดวงวิญญาณสัมภเวสีที่มาระควานตาอ้อนแต่
ถ้าหากทำพิธีแล้ว ภายในสิบวัน ตาอ้อนจะเสียชีวิต
โอกาสรอดน้อยมากอันนี้หมอปลาพูดเองนะผมไม่ได้พูดนะ
เขาบอกว่าโอกาสรอดมีเพียง
อารมณ์แบบนั้นเลยคุณผู้ชมพูดแล้วเหมือนขำอะไรอย่างนี้
จริงแล้วไม่นะเพราะคนที่เขาเป็นลูกเป็นหลานนั่งฟังอยู่เนี่ยเครียดนะ
เครียดนะน้ำตาไหลเลยนะนั่งซึมเลยนะใช่ไหมหมอปลาก็บอกว่า
เอางี้ลูกหลานนะถ้าอยากจะให้ทำพิธีก็เตรียมเอาไว้ละกัน
ก็คืออย่างน้อยเนี่ยขอขมาตาอ้อนซะแล้วทำพิธีล้างทงล้างเท้า
ขอเข้ามาลาโทษให้เรียบร้อยและหมอปลาก็เริ่มทำพิธี
เพราะว่าได้รับการอนุญาตจากลูกหลานเป็นที่เรียบร้อยนี่คือช่วงที่เขาล้างเท้าขอขมานะลูกหลานมาบอกข้างๆตาอ้อนนะบอกว่าอะไรที่เคยทำ
ผิดไปก็ขอให้อภัยซึ่งกันและกันและถ้าหากจากไปแล้วก็ขอไปอยู่ในภพภูมิที่ดี
ช่วงที่ทำพิธีกันบ้างคุณผู้ชมหมอปลาเริ่มทำพิธีจุดเทียนสองเล่มทูบสิบหกดอก
นำดอกไม้มาวางที่กลางอกก่อนที่จะนำสายสินมาพันรอบหัว
ช่วงนี้แหละครับคุณผู้ชมจับตาดู ผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีส้มคนนั้น
คุณเห็นไหม นั่นคือลูกสาวคนโต นี่ ลูกสาวคนโตของตาอ้อนมีอาการอย่างนี้ค่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เป็นอะไรอะ
คล้ายกับว่าผีที่สิงร่างตาอ้อน พุ่งทะยานเข้าไปสิงในร่างของลูกสาวคนโต คนนี้เขาเฝ้า

หมอปลาบอกว่าช่วงนั้นที่ทำพิธีเนี่ยเหมือนจิตของผู้หญิงคนนี้ลูกสาวคนโตเนี่ย
เป็นจิตที่อ่อนแล้วเหมือนว่าทวารเปิดอะไรแบบนี้ไอ้วิญญาณสัมภเวสีมันต้องการสิงร่างไง
มันก็เลยพุ่งทะยานเข้าใส่ลูกสาวคนโตแล้วตัวเธอเองก็บอกว่าไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นในตอนนั้น
ดูแล้วก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันแต่อย่างนี้แหละผมว่านะเป็นเรื่องความเชื่อ
และตอนนี้มันยังมีเวลาอยู่ตาออนยังอยู่นะเพียงแต่ว่าทำพิธีเสร็จแล้วเท่านั้นเอง
เพราะฉะนั้นถ้ายังมีเวลาบอกว่าสิบกว่าวันใช่ไหมลูกหลานเป็นไปได้พาตาอ้อนไปหาหมออีกสักรอบ
ผมเข้าใจเคยบอกกับนักข่าวแล้วบอกว่าพาไปหาหมอแล้วแต่หมอให้ยาอะไรมาทานสักอย่างก็ไม่รู้
ยังไม่ดีขึ้นใช่ไหมแต่ในคราวนั้นเราก็ไม่รู้ว่าตรวจละเอียดแค่ไหน
ในเมื่อเป็นข่าวแล้วมีโอกาสยังมีเวลาพาคุณหมอพาคุณตาอ้อนเนี่ยไปหาหมออีกสักครั้งหนึ่งครับ